ผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ก่อนเลย
เมื่อวานนี้ใครเห็นข่าวเห็นภาพก็บอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน

ที่สระน้ำแห่งหนึ่งที่นราธิวาส

มีชาวบ้านแจ้งเหตุบอกเห็นรถยนต์คันหนึ่ง

กลัวจะเกิดอุบัติเหตุมีคนติดอยู่ในรถหรือเปล่า

นี่กระจกกระเจิกอะไรก็แตกหมดเอ๊ะไม่มีใครอยู่ในรถ

เพราะตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วมาตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ย

เจอศพยัดอยู่ข้างในเนี่ยสามศพ

วันนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีอีกหนึ่งศพนะฮะ

ถูกโยนทิ้งเอาไว้ในสระน้ำนะครับ

คือสงสัยคนร้ายคงจะจะยัดไม่ไม่หมดอะ

ตกลงเป็นสี่ศพนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือพื้นที่เมื่อวานนี้นะครับ

ตำรวจสพบูเกะตาที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
จมอยู่ในสระน้ำในบึงจือเรบึงจือแรนะฮะ

ถึงพบว่ากระจกรถเนี่ยเปิดทั้งสี่บานนะฮะ

ในรถไม่เจอใครอยู่ในรถเลยนะฮะ
ก็เลยเอ๊ะมันยังไงคือกระจกเปิดสี่บานจะหนีกันทันหรือเปล่าหรือยังไง
ตำรวจก็ให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันลากรถคันนี้เนี่ย
ขึ้นมาจากแม่น้ำนะครับ

ทีแรกก็จมหายลงไปเกือบทั้งคัน

นี่ฮะแต่พอเอาขึ้นมาเนี่ยครับ

ก็เลยต้องตรวจสอบภายในก็ไม่เจอใคร
สุดท้ายเลยเปิดกระโปรงหลังรถนะฮะ
ทีนี้ฮะเจอศพผู้ชายสามคนนะครับ
ในสภาพขึ้นอืดแล้ว

นะถูกยัดอยู่ในกระโปรงหลังรถ
ในลักษณะซ้อนทับกันอยู่

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน

คาดว่าน่าจะเพิ่งมาจมเมื่อวานนะฮะ
อาจจะเอามาทิ้งเมื่อวานหรือยังไง
จมหลายวันแล้วเพิ่ง มีคนมาเห็น

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
ตอนนี้ทราบชื่อทั้งสามศพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ศพแรกคือนายมูฮัมหมัดอาริยะเลาะหมัดนะฮะ

เป็นชาวสุขิรินจังหวัดนราธิวาส

ใต้ราวนมซ้ายข้อศอกขวาอีกนะครับ

รวมแล้วมีร่องรอยทั้งหมดที่เป็นรูกระสุนเนี่ยหกรูนะฮะ
ศพที่สองคือนายนิเฮงประเปะ

เป็นชาวสุไงโกลกนราธิวาส

กระสุนเข้าอกซ้ายสองแผลอกขวาหนึ่งแผล

อีกศพหนึ่งคือนายอัศวีมือลี

เป็นชาวสุขิรินจังหวัดนราธิวาส

ด้วยปืนที่ยังไม่ทราบชนิดเหมือนกัน
เข้าใต้ติ่งหูขวาหนึ่งแผล
หน้าอกอีกหนึ่งแผลนะครับเป็นหน้าอกฝั่งขวานะครับ

ในศพเนี่ยไปเจอใบบันทึกประจำวัน
ของสพสุงัยโกลก
ที่นายอัศวีมีปากเสียงกับคู่กรณีในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แต่ไม่ถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกายกัน
เมื่อช่วงตีสองวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
นี่อยู่ในศพของนายอัศวีนะฮะที่เจอนะครับ
มันก็จะมีช่องมีชื่อบุคคลอะไรต่างนานา

ล่าสุดเช้าวันนี้นะครับสพแว้งนะฮะ

จุดที่เจอรถยนต์เมื่อวานนี้แล้วมีศพถูกยัดอยู่กระโปรงท้ายรถสามศพนะฮะ
ชาวบ้านไปเจอศพหนึ่งศพลอยไปติดอยู่ที่แถวแถวหินริมแม่น้ำโกลก
นี่ฮะในช่วงของบ้านไอปาเซหมู่เจ็ดตำบลคอเลาะ
ห่างจากจุดที่เจอรถเจอสามศพแรกแปดกิโลเมตร
เชื่อว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกัน ได้
เดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลต่อ
สภาพศพศพนี้นะครับนอนคว่ำหน้าอยู่นะครับ
เสื้อเนี่ยไปเกี่ยวกับลวดของหินกระชุนะฮะ
ที่อยู่ริมแม่น้ำตรวจสอบแล้ว
ชื่อนาย มูฮาเซนยะโกะอายุ สามสิบสาม ปี เป็นชาวสุขิรินนราธิวาส
ที่บอกว่าทำไมถึงเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสามศพในรถ
เพราะศพของนายมูฮาเซนมีร่องรอยบาดแผลถูกยิงเหมือนกันเลย
กระสุนยังไม่ทราบชนิดยังไม่ทราบขนาดเหมือนกัน
กระสุนเข้าหน้าผากทะลุท้ายทอยนะฮะ ศพนี้สมองกระจายเลยนะครับ โอ้โห
และคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว ประมาณ สามถึงสี่ วันเหมือนกัน
หลังจากทราบชื่อติดต่อยาดกันไปได้
ญาติของผู้เสียชีวิตในส่วนของที่ลอยอยู่กับแม่น้ำตรงนี้เนี่ยนะฮะ
เขามาตรวจสอบเขามายืนยันว่าใช่จริง
นายมูเซงจริงนะครับหายออกจากบ้านมาสี่วันแล้วล่ะ
นี่ฮะ นี่นะครับ ผู้เสียชีวิตทั้งสี่นะครับ
ตำรวจส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แน่นอนว่าต้องดูเรื่องของหัวกระสุนปืน
ร่องรอยการถูกทำร้ายต่างชนิดของปืน
มันมีอะไรนอกเหนือจากการถูกยิงอีกไหม
เพื่อขยายผลไปยังกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับ
รถที่คนร้ายยัดศพเอามาทิ้งสระเอาไว้เนี่ยนะครับ
คาดว่าเป็นรถที่คนร้ายใช้อำพลางศพ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นการซื้อขายแบบโอนลอยมา
เจ้าของเดิมเขาอยู่นครศรีธรรมราชค่ะ
แต่รถนี่มานี่ฮะมาถึงนราธิวาสนี่ฮะ
เขาซื้อขายแบบโอนลอยนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าผู้เสียชีวิต
มีประวัติผัวพันเรื่องยาเสพติดนะฮะสามในสี่นะครับ
ยกเว้นคนเดียวที่ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับคดียาเสพติด
หรือว่าการผัวพันยาเสพติดคือนายอัศวีวัยสิบเก้าปีนะฮะ
คนที่ไปเจอใบบันทึกประจำวันของเขา
ที่มีปากเสียงกับคู่กรณีในร้านอาหารนะครับ
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าต้องมีเกือบสิบคนได้
คงจะทำร้ายนะ ยิง ทั้งสี่ศพนะครับ
จากบ้านกรือซอหมู่สี่ตำบลแว้งแล้วก็อำพลางศพ
ด้วยการเอามาทิ้งบึงจือแร ซึ่งอยู่ห่างจาก บ้านกรือซอเนี่ยแปดกิโลเมตร

จากนั้นอีกศพหนึ่งคาดว่าคงจะยัดใส่ท้ายรถไม่ไหว
ก็เลยเอาไปโยนทิ้งแม่น้ำโกลกอยู่ห่างจากอีกจุดหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ไกลจากบ้านกรือซอเนี่ยสิบสามกิโลเมตรนะฮะ
จุดที่เจอศพที่ลอยน้ำ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
บึงจือแรนะครับจุดที่ไปเจอรถเจอศพนะครับ
ที่นี่มีทางเข้าอยู่ห้าทางนะฮะ
แล้วแบ่งเป็นสองโซนนะครับคือโซนน้ำลึกกับโซนน้ำตื้น
จุดที่เจอศพเนี่ยจะอยู่ในโซนน้ำลึกนะฮะที่เจอรถเจอศพ
ได้คุยกับชาวบ้านคนที่ว่ายน้ำลงไปฮะ
ไปตรวจสอบรถเก่งที่จมน้ำอยู่อะครับ
นี่เขาจะมีคลิปที่มีคนไหว้ไปใช่ไหมนี่ฮะ
นี่ฮะเป็นหนึ่งในคนที่ไหว้นี่ไหว้ไปนี่ฮะ
นี่ครับอิสมาแอร์ดือราแมร์อายุสามสิบสองปีนะครับ
เขาบอกว่าน้ำตรงจุดที่ไปถึงรถเนี่ยมันลึกสามเมตรได้นะ
ตอนบ่ายสองเมื่อวานนี้มีเด็กนักเรียนมาบอกเห็นรถจมน้ำอยู่
ก็เลยไปตามเพื่อนสี่ห้าคนมาดูกัน
พอมาถึงเนี่ยเห็นรถเนี่ยจมน้ำอยู่จริงนะฮะ
แล้วสภาพศพสภาพรถเนี่ยที่เจอเบื้องต้นตอนแรกเนี่ย
กระจกเนี่ยเปิดทั้งสี่บานเลยนะครับ
ประตูฝั่งคนขับก็เปิดอยู่
ก็เลยไปดูกันเอ้าไม่เจอใคร
หรือว่าเขาจะหนีรอดกันขึ้นมาได้
ค่ะ ก็เลยไปขอให้คนงานที่ขับแบ็คโฮแถวนั้นมาช่วยดึงรถขึ้นฝั่งหน่อย
เอาเชือกไปผูกแล้วก็ดึงขึ้นมา
จนกระทั่งไปเจอศพอยู่ท้ายรถ
เขายืนยันว่าไม่รู้จริงนะครับว่าในรถเนี่ยมีศพอยู่
เพราะถ้ารู้เนี่ยคงไม่ไปถึงจุดที่แบบน้ำมันลึกเนี่ยสามเมตรอะ
แล้วต้องให้แบ็คโฮลเนี่ยช่วยดึงขึ้นมา
หลังเกิดเรื่องตอนนี้ก็ยังรู้สึกกังวลอยู่
อยากให้คนที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ตรงนี้
ช่วยเอากล้องวงจรปิดมาติดหน่อย
แล้วก็ติดตั้งไฟส่องสว่างให้มากขึ้นหน่อย
ป้องกันใครเนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้อีก ไม่คิดครับผม อืมถ้าคิดก็ไม่ไป ผมไม่ลงแล้วครับผม จ้างผมผมก็ก็ไม่ลง แล้วที่บริเวณนั้นปกติแอร์ไปตรงนั้นบ่อยไหมคะ ไม่ไปทุกวัน ช่วง บ่ายๆไปทุกวัน
คือมีเด็กนักเรียนเขาเห็นแบบเหมือนเหมือนหลังคาลอย

เขาก็เลยบอกผู้ใหญ่เนี่ยฮะ

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านบึงจือแรนะฮะ
บอกว่าบึงจือแรเนี่ยเป็นสวนสาธารณะของชาวบ้านนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เมื่อก่อนหน้านี้เคยมีกล้องวงจรปิดนะฮะแต่ตอนนี้กล้องเสียครับ
แล้วกำลังของงบประมาณในการติดตั้งกล้องวงจรปิดใหม่อยู่
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าปกติแถวนี้จะมีคนหาปลามาหาปลา
เขาอยู่กันถึงดึกดื่นนะถึงเที่ยงคืน
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยคงมาดึกมากกว่านั้นอีก
ในการขับรถมาแล้วก็
หรือว่าจะ ลากรถมาก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็มา
เนี่ยปล่อยทิ้งลงไปในบึงในสระน้ำแบบนี้
ส่วนรถที่ลอยขึ้นมาคาดว่าเป็นเพราะศพที่ถูกแช่อยู่ในน้ำนั่นแหละ อ่า อืม
แล้วก็เลยดึงรถน่ะ ให้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ก็เลยมีคนเห็น ค่ะ
ประมาณตีหนึ่งตีสองไม่มีนะ
แต่เที่ยงคืนอาจจะมีหาคนหาปลาอยู่

ศพนั้นอาจจะมีหลายวันแล้วสองสาม

ใช่ ก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะไหลไปแล้ว
มันไม่เห็นเพราะว่ามันจมนะ

คุณวิมลวันไปอีกจุดหนึ่งนะฮะจุดที่เจอศพ รอยอยู่ริมแม่น้ำโกลกนะฮะช่วงบ้านไอปาเซนะครับ

ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านไอปาเซนะฮะ
จุดที่เจอจบศพที่สี่ในวันนี้นะครับ
ผู้ใหญ่มาเละดารามานะนะครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าตอนแรกชาวบ้านเนี่ย
คิดว่าเป็นเด็กที่พลัดตกน้ำ
แล้วก็ลอยมาติดแถวริมตลิ่ง

เอ้าเป็นศพผู้ใหญ่แล้วเป็นคนโตแล้ว
แล้วมีรอยกระสุนที่หน้าผากด้วย

ที่น่าสังเกตก็คือช่วงสองสามวันก่อนหน้านี้
ฝนตกทุกวันทำให้น้ำเนี่ยมันแรง
และระดับน้ำมันสูงขึ้นเล็กน้อย
ศพน่าจะลอยผ่านหลายโค้งน้ำ

ที่มันติดอยู่ที่แถวลวดที่เกี่ยวหินพอดี
คุณวิมลวันก็ไปที่บ้านของ

อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเป็นชาวสุไงโกลกนราธิวาส
ครอบครัวตอนนี้เตรียมพื้นที่ในการทำพิธีศพให้กับนายนิเฮงนะครับ
จะรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้ สายมือคือภาพของนายนิเฮงนะครับ
ส่วนขวามือผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะฮะคือคุณพ่อของนายนิเฮง
พ่อบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายทำงานอยู่ที่ปัตตานีเพิ่งกลับมาอยู่บ้านที่นราธิวาสได้สี่เดือน
ถ้าย้อนไปเนี่ยต้องช่วงหนึ่งทุ่มของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
วันนั้นลูกออกจากบ้านไปแล้วหายไปเลย วันจันทร์ก็พยายามติดต่อ โทรหาลูกชาย
ติดต่อหาทุกช่องทางไม่สามารถติดต่อได้ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะฮะ
ถึงมาเจอศพ ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
ส่วนเพื่อนของลูกนะที่เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย ปกติ ก็จะขับรถมารับมาส่ง
ไปเดินทางไปไหนมาไหนไปมาหาสู่กันเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่เคยมีเหตุอะไรที เออ นั่นแหละ แต่ว่าแกเจอกับเพื่อนแกนี่แหละที่ ที่เสียนี่แหละ เออแล้วก็ไม่รู้ ไม่เคยมีอะไรกับใคร ว่างั้น ครับ

เข้าค้นจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ก่อเหตุ
ก็ตรวจบ้านหลายหลังอยู่เหมือนกันในพื้นที่บ้านกรือซอที่ตำบลแว้งค่ะ
มีรายงานว่าตำรวจพบปลอกกระสุนสองปลอกเป็นขนาดเก้ามมแล้วก็สิบเอ็ดมมนะคะ
แต่ว่าที่สำคัญคือตำรวจเนี่ยเจอเสื้อเหมือนเปื้อนเลือดอยู่ด้วย
ก็เลยรวบรวมส่งพิสูจน์หลักฐานภาคเก้าตรวจสอบว่าเสื้อตัวนี้เปื้อนเลือดจริงไหม
และมีความเชื่อมโยงอะไรกับคดีหรือเปล่า
ส่วนรถเก่งคันที่ชนคนร้ายใช้อำพลางศพเนี่ย
ทราบว่าเจ้าของก็คือนายมูฮัมหมัดอาลียะเราะหมัดผู้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ

มีรายงานว่าตำรวจที่นำกำลังเข้าค้นบ้านสี่หลังในพื้นที่บ้านกรือซอ
เพราะว่ามีชาวบ้านแจ้งว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะครับ
ส่วนที่ตำรวจทราบชื่อของผู้ตายก็เพราะว่า
แกะรอยจากใบลงบันทึกประจำวันของสพสุไงโกลก ที่อยู่ในกระเป๋าของนายอัศวี

จนทราบว่านายอัศวีกับเพื่อนรวมสี่คนนี้ฮะที่เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย
เขาไปเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ

แล้วออกเที่ยวทุกคืน

นอกจากนี้ยังพบว่านายอัศวีมีประวัติเคยใช้ปืนเนี่ยไปตบผู้เสียหายคนหนึ่ง
ในพื้นที่สพแว้งนี่แหละนะฮะ

แต่ผู้เสียหายคนนั้นไม่ใช่คนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีกรณีกับนายอัศวี
ในพื้นที่สุไงโกลกนะครับ
แล้วก็ทางฝั่งคนนั้นที่ใช้อัศวีเคยใช้ปืนตบเขาเนี่ยไม่ไม่มีเหตุจูงใจเพียงพอที่
ว่าจะมาฆ่าเขาตายสี่ศพแล้วก็ยัดศพแล้วก็ทิ้งน้ำอย่างนี้
รถคันที่คนร้ายใช้อำพลางศพนะครับ
ทราบว่านายมุธมัติอาริยะซื้อมาจากเจ้าของเดิม
ตกลงอยู่ที่ปัตตานีนะฮะข่าวล่าสุดเนี่ยซื้อมาหลายปีแล้ว
ซื้อมาแบบโอนลอยแต่ยังไม่ได้โอนสิทธิ์กันในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
จ่ายค่ามัดจำไปสี่หมื่นที่ไม่ได้โอนสิทธิ์เพราะพอจ่ายค่ามัดจำสี่หมื่นแล้วเชิดรถเข้ามาเลยฮะ
ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยเขาไปแจ้งความเป็นหลักฐานเอาไว้
แล้วก็มาให้ปากคำกับตำรวจแล้วหลังจากที่เจอศพของนาย มูฮัมหมัด อาลียะ
เบื้องต้นตำรวจสพบูเกตานะครับ
ตั้งปมสาเหตุเอาไว้หลายเรื่องนะฮะ ทั้งเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
เรื่องชู้สาวเรื่องปัญหาเกี่ยวกับวงการยาเสพติด
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ ศพทั้งสี่คนเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกถูกแช่อยู่ในน้ำสองสามวันแล้ว
มันก็เลยหาร่องรอยการฆาตกรรมเนี่ยยากหน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอเรื่องของการตรวจพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของหัวกระสุน
แล้วก็ร่องรอยอื่นที่จะพบในตัวของผู้ตาย